ทุกผู้ชมครับมีเสียรับเหมาที่สุราธานีเนี่ยถูกขับรถตามประกบไล่ยิงเนี่ย
ยี่สิบกว่านัดนะฮะ เสียชีวิตอยู่กลางถนนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เมียเนี่ยบอกว่าสามีเคยบอกว่ามีคนลงขันกันสามล้านนะ จ้างมือปืนเนี่ยตามฆ่าเขา
ตอนนั้นภรรยาก็ไม่ได้สนใจคิดว่าสามีคงเมาพูดเล่น
โอ้โหสุดท้ายนี่โดนจริงๆนะฮะ แล้วยิงถล่มในยี่สิบกว่านัด ค่ะ
นี่ครับนี่สภาพรถนะครับ เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยคนร้าย ไม่ต่ำกว่าสามคนนี่เห็นไหม
โอ้โหภาพนี้มันชัดเจนมากปืนสองกระบอกเนี่ยแขนคนร้ายยื่นออกไปสองคนอย่างนี้ค่ะ
เบาะหน้าเบาะหลังนะ รถกระจกลงมาโอ้โห ดูสิฮะ ยังกันในหนังครับท่านผู้ชมครับ
คนนะครับเบาะหน้าข้างคนขับกับเบาะหลังเนี่ยฮะฝั่งซ้าย
รถกระจกลงมากระหน่ำยิงใส่รถของเสียรับเหมาคันนี้นะ
กระบะคันซ้ายมือเนี่ยยี่สิบกว่านัดนะครับ แล้วก็พากันหลบหนีไป ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนี่รถของคนร้ายนะฮะ
คันนี้นะครับถนนสมเด็จพระยุพราชในพื้นที่หมู่สิบตะบนบ้านซ่อง
อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราชธานี จุดเกิดเหตุเป็นหน้าโรงพยาบาลเลยนะครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะนะครับ หลังเกิดเหตุตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คือหันหน้ามุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลนะฮะ
เบาะที่นั่งคนขับเนี่ยคนขับถูกยิงลูกกระสุนเข้าไปนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะ คนขับเลยนะฮะคารถเลย
นายสมพรสินทองอายุสี่สิบหกปีเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วย กระสุนที่เข้าไปเนี่ย
เข้าลำตัวด้านขวาสี่นัด แล้วเข้าขาขวาอีกนัดหนึ่ง
เสียชีวิตคาที่เลยนะฮะโอ้โหแล้วกระสุนที่เข้าไปเนี่ย
เข้ากระจก แบบ ตรงประตูฝั่งคนขับพอดีเป๊ะเลยนะครับ
มีรอยกระสุนเป็นพลุนแบบรูพลุนเลยนะครับ
คือตำรวจบอกไปนับนับดูแล้วเนี่ยยี่สิบสองรูนะ
ค่ะเออมีพื้นถนนอีกนะฮะ
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมกับสิบเอ็ดมม.
ตกอยู่เกลือนถนนเลยสิบเจ็ดปลอกเท่าที่เก็บได้ แต่ที่ตัวถังรถเนี่ยยี่สิบสองรู
นี่คือ ผู้ตายนะฮะเสียสมพร เสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับเสียชีวิตคารถเลยนะครับ
กู้ภัยก็มาชนะสูตรศพในเบื้องต้นแล้วก็ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราชธานี
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งจากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเสียสมพรนี่นะฮะเสียสมพร ขับรถกระบะ กลับจากตรวจไซต์งานก่อสร้าง
หมายเลขทะเบียนที่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับเอาไว้ได้เนี่ยหมายเลข
กไก่ดชดาหนึ่งหกเจ็ดสี่กรุงเทพมหานคร คาดว่าต้องมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามคน
อยู่แล้วนี่ฮะเพราะว่ามีคนขับหนึ่งคนแน่อีกสองคนนี่ฮะ
ซ้ายขวาเนี่ยฮะซ้ายข้างหน้ากับข้างหลัง แต่ไม่รู้จะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
ในรถแต่ที่แน่เนี่ยต้องมีสามคนแน่มือปืนสองคนนะครับ
ขวาของรถ แล้วก็รัวยิงใส่รถของเสียสมพรจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
คือถึงขั้นที่ว่า รอดูจน รถของเสียสมพรเขาหยุดนะฮะ

คนขับเนี่ยเสียชีวิตแน่แล้วเนี่ยถึงขับรถหนีไปตามเส้นทางนะ
อืมคือกระหน่ำยิงให้ชัวร์ว่าเขาเสียชีวิตแน่ กะเอาให้ชัวร์เลยเห็นไหม
โอ้โหหลังจากที่ทราบข่าวนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางภรรยาของผู้ตายนะฮะชื่อคุณวันดี เดินทางมาที่เกิดเหตุ
นี่ครับภรรยาของเสียสมพร บอกกับตำรวจว่าสามีทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอาคาร
แล้วก็จำหน่ายคอนกรีตผสมรายใหญ่ด้วยมีร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกนะฮะ
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์สามีเนี่ยวันนั้นนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน
สามีบอกกับภรรยาเสียสมพรบอกกับเมีย
ตัวเขาเนี่ยมีค่าหัวอยู่สามล้านเลยนะตอนนี้มีคนลงขันกันจ้างฆ่าถึงสามคน

หนึ่งในนั้นมีเจ้าหน้าที่รัฐในกระบวนการยุติธรรมอยู่เบื้องหลังด้วย
ทีแรกเธอบอกคิดว่าสามีคงเมาแล้วพูดเล่นหรือเปล่า ไม่ได้ติดใจอะไร อืม
ล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาเตือนสามีเธออีกบอกให้ระวังตัวนะ
แล้วเช้าวันนี้ก็เกิดเหตุขึ้นจริง ส่วนสาเหตุเธอคาดว่า
ต้องมาจากเรื่องขัดแย้งทางธุรกิจรับเหมาก่อสร้างถนน
หลักฐานมาตรวจหาวัตถุพยานต่างๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็วิถีกระสุนด้วยนะครับ หลังจากเกิดเหตุเมื่อเช้านะครับ แล้วตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยพบว่าคนขับรถ
ที่มาก่อเหตุสวมเสื้อแขนยาวสีขาวนะครับ มือปืนที่นั่งหน้าใช้ปืนสั้นแบบแมกนัมสีดำมือปืนที่นั่งอยู่เบาะหลังสวมเสื้อแขนยาวสีดำใช้ปืนสั้นแบบแมกนัมสีเงินนะฮะ รถที่คนร้ายใช้หมายเลขทะเบียนเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะครับ
กไก่ดชดาหนึ่งหกเจ็ดสี่กรุงเทพมหานคร เป็นป้ายทะเบียนปลอม
นี่ตามสูตรของคนร้ายเลยเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
หน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะนะฮะ
ชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้นะฮะที่ลงพื้นที่มาตรงนี้นะครับ
ที่มาตรวจ นี่ดูวิถีกระสุนเห็นไหมร่องรอยการยิงนี่โอ้โหแบบ
คือขับขึ้นมาประกบเนี่ยกะว่าเอาให้ไม่ไม่พ้นรัศมีของคนขับรถเลยอะ
รถกระบะ แล้วเข้าแบบเต็มเต็มเลยนะฮะ ยี่สิบสองรูนะฮะ
มีคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะนั่งกินกาแฟอยู่หน้าโรงพยาบาล
เห็นคนร้ายขับรถเก๋งประกบรถกระบะของผู้ตาย
ในรถเก๋งเท่าที่เห็นเป็นผู้ชายสามคน อายุน่าจะสี่สิบกว่าแล้ว
รถกระจกลงมาแล้วก็ชักปืนออกมายิง
คนร้ายที่อยู่ข้างหน้าเบาะหน้าข้างคนขับ
แล้วก็มีอีกคนนึงนั่งอยู่ด้านหลังนั่นแหละนะ
เอื้อมมือออกมาพร้อมกับปืนยิงใส่รถคนตายเข้าไปหลายนัด
จากนั้นก็ขับรถไปอีกสามสิบเมตร
แล้ว กลับรถนะฮะ กลับรถมาแล้วมาจอดเทียบรถผู้ตายอีกทีนึง
แล้วคนร้าย ยิงอีกชุดหนึ่ง ชุดแรกเนี่ยยิงหกนัดก่อนเท่าที่เขาได้ยินเสียงและจำได้ ค่ะ
อีกชุดหนึ่งเนี่ยอีกสิบกว่านัด จากนั้นคนร้ายเนี่ยถึงขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
มาจากรถไม่ลงครับ เป็นรถเก๋ง เปิดกระจกสี่บานเลยครับ เปิดประตูสี่บาน
คือเท่าที่ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเนี่ยสิบแปดนัดแต่ว่ารูกระสุนที่

บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ น้องชายเป็นผู้รับเหมา
มานานแล้วนะแล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใคร
กระทั่งงานล่าสุดน้องชายไปรับเหมางานสร้างเขื่อน
ซึ่งเป็นการรับเหมาต่อจากผู้รับเหมาเดิม
เนื่องจากผู้รับเหมาเดิมเนี่ย ถูกถอดออกจากงานรับเหมา
เพราะทำงานช้ากว่ากำหนด ซึ่งน้องชายเคยบอกกับพี่ชาย
ว่ายังคุยยังเคลียร์กันไม่ลงตัว
ส่วนตัวพี่ชายเชื่อว่ามูลเหตุมาจากเรื่องนี้แน่
เพราะว่าเสียสมพรเขาไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใคร
เรื่องค่าหัวสามล้านบาท
ที่น้องชายเคยบอกไว้กับเมียเนี่ย
พี่ชายบอกไม่เคยรู้เรื่องนี้นะครับ

แต่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนใกล้ตัวอยู่แล้ว
ไม่อย่างนั้นคงไม่รู้ความเคลื่อนไหวแล้วก็ขับรถสะกดรอยตามมายิงได้
บอกพี่บอกน้องว่าเออสงสัยงานไม่ได้ทำแล้วแล้วเพราะว่ามีปัญหาเคลียร์ไม่ลงอยู่ ปกติงานจะลงวันนี้นะครับงานงานที่ว่าได้มาเนี้ย ครับใช่งานลงวันนี้ครับ อืม งานจะลงวันนี้ เขาเคยแบบมีใครแบบมาขู่มาขู่อะไรเขาไหมครับเรามีปัญหาเรื่องนี้ไหม การมีคนมาโทรมาบอกมาแล้วว่างานตัวนี้ไม่ลงนะเคลียร์ไม่ลงนะ
โทรมาบอกมันแล้วมันก็เลยยกเลิกงานครับ ยกเลิกงานไปก่อน เราไปดู เฟซบุ๊ก ของเสี่ยสมพรนะฮะ ถ้าย้อนหลังไปสิบวันก่อนเกิดเหตุที่ถูกยิงเสียชีวิต นี่ฮะโพสต์เอาไว้เมื่อหนึ่งพฤศจิกายน ไปกับภรรยาไปทำบุญทอดกฐิน ที่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะที่
แล้วก็ทำโรงทานด้วยนะครับแจกอาหารแจกขนมให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ต้นปีที่ผ่านมาภรรยาเสียสมพรได้โพสต์เฟซบุ๊คเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ
เกี่ยวกับการจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งดาวเทียมแล้วก็กล้องวงจรปิดด้วย ค่ะ

เพื่อนก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยต่อการเสียชีวิตนะครับ
คือครอบครัวบอกว่าถ้าสังเกตเนี่ยดูได้เลยว่าเขาเป็นที่รักของครอบครัว

ซึ่งภรรยากับพี่ชายเชื่อว่าปมเหตุมาจากเรื่องเดียวนั่นแหละ

ซึ่งคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมากเพราะว่า
ที่เกิดเหตุมันไม่ใช่มุมอับจุดลับสายตาคนแล้วเกิดขึ้นตอนเช้าอีกต่างหาก